คุณผู้ชมมาดูเรื่องน่ารักกันดีกว่านะครับเพราะว่านี่เลยนักศึกษาอาชีวะอุตรดิตถ์
เขาทำเค้ก แต่ทำเป็นรูปหน้าคน จะมีใครบ้างล่ะแม่ ค่ะ รูปใคร
ต้องมีท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วแล้วก็คนดังในปีนี้ก็คือพี่ตูน
บอดี้แลมนะฮะไปดูกันหน่อยว่าหน้าตาของเค้กจะเป็นอย่างไร
นี่ก็เป็นบรรยากาศเบื้องหลังความตั้งใจในการร่วมแรงร่วมใจของนักศึกษาอาชีวะอุตรดิตถ์
ช่วยกันทำเค้กหน้าของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
อันนี้ตีฟองตีอะไรอยู่นะฮะผมอยากเห็นแล้วเป็นเค้กนะฮะ นะครับ
ก็เป็นหน้าของนายกรัฐมนตรีพร้อมข้อความอาชีวะรักนายก
เหมือนเลยคุณ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

ก็เป็นพี่ตูนบอดี้แลมในโครงการเก้าคนละเก้านะครับ
แล้วก็ทำนี่ให้เราด้วยนะฮะ
เค้กโลโก้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรานะครับ
นี่แหละก็ดังนั้นจึงถือว่าเป็นฝีมือของน้อง
ใครจะสั่งเค้ก ที่บอกว่าเอออยากทำเป็นหน้าของเจ้าของวันเกิด ค่ะ อ่า
ก็ได้นะ สั่งได้นะคะคือผู้บริหารโรงเรียนเขาบอกว่า
ทำแบบนี้ตอบโจทย์ Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะ

ใช่มีทั้งแนวคิดมีทั้งใช้เทคโนโลยีมาใช้นะฮะ
แล้วก็นี่ใช้ทั้งฝีมือนี่สำคัญที่สุดนะครับ
ไทยรัฐทีวีนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใช่
ไปกันได้นะฮะเลือกซื้อเลือกหากันได้
วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิษฐ์นะครับ
เขาไม่ปิดนะ ไปซื้อกันได้ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

พัน ปอนด์นะฮะ ทำกัน ไม่ได้หยุดเลยนะแบบนี้
เฉลี่ยรายได้ก็กว่า๑ล้านบาทแล้วสำหรับนักศึกษาเขา

ร้อยเก้าสิบ บาท โอเคนะ โอ้ ราคาไม่แพงนะ
แล้วเขาทำสวยทำสมจริงนะครับ